ช่วงบ่ายวันนี้นะคะคุณผู้ชมนายจตุพรพรหมพันธ์ประธานนปช.
หลังจากออกจากเรือนจำเมื่อวานนี้นะคะวันนี้บอกว่าเดี๋ยวช่วงบ่าย
ก็จะมีทั้งอดีตแก่นำนปชมวลชนที่จะไปรอรับกว่าร้อยคน
เจ้าตัวบอกว่าในเรือนจำเนี่ยเป็นสถานที่ที่ทำให้เกิดการอโหสิกรรมขึ้นค่ะ
ทันทีที่นายจตุพรพรมพันธ์ประธานนปช.
ได้รับการปล่อยตัวออกจากเรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานครเมื่อเช้าตรู่วันนี้
หลังถูกพิพากษาจำคุก หนึ่ง ปี สิบห้า วัน โดยไม่รอลงอาญาในคดีหมิ่นประมาท
นายอภิษฎเวชาชีวะอดีตนายกรัฐมนตรี
ในการปราศัยในที่ชุมนุมนปช ใส่ความว่าสั่งฆ่าประชาชน
ก็มีแกนนำนปชและมวลชนเดินทางมารอรับ
และมอบดอกกุหลาบแดงให้กำลังใจ โดยเจ้าตัวกล่าวว่าตลอดเวลาที่ติดคุก
ดูเหมือนจะเป็นเวลานาน มีเรื่องราวเกิดขึ้นมากมาย
แต่ก็ผ่านความรู้สึกนั้นมาได้จึงขอขอบคุณทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้อง
และหลังจากนี้จะยังคงเดินหน้าภารกิจของนปชต่อ
โดยเฉพาะการหาทางออกของประเทศร่วมกัน
โดยช่วงบ่ายวันนี้จะเดินทางไปยัง อิมพีเรียล ลาดพร้าวค่ะ
เพื่อร่วมกิจกรรมกับกลุ่มนปชที่จัดขึ้นเป็นประจำ
พร้อมระบุด้วยว่าตอนอยู่ในคุกได้พบแล้วก็พูดคุยกับนาย
สนธิลิ้มทองกุลแกนนำพันธมิตรด้วยค่ะ รวมทั้งพระพุทธอิสระแกนนำ
กปปสด้วยก็บอกว่าพูดคุยกันตามปกติเนี่ยนะคะ
เนื่องจากว่าคุกก็เป็นสังคมของการขออโหสิกรรมกันค่ะ
ฟังเสียงประธานนปชนายจตุพรพรหมพันธ์ค่ะ
ก็เจอครับในคุกอย่างที่ผมบอกว่าถ้าทุกคนได้พกความคับแค้นเข้ามาในคุก
พกอดีตที่มีความความคับแค้นไว้เต็มเปี่ยมนั้น ไม่มีวันที่อยู่ในคุกได้
ในคุกก็คือสังคมแห่งการอโหสิกรรมการอภัยให้แก่กัน
การเปิดใจกว้างพูดคุยเรื่องราวต่างๆที่จะเป็นประโยชน์ของชาติบ้านเมืองในวันข้างหน้า นะครับ
เพราะฉะนั้นก็มีเรื่องราวต่างๆมากมาย
หลังให้สัมภาษณ์เสร็จเนี่ยนะคะนายจตุพรก็เดินทางกลับบ้านพัก
ย่านวัชรพลทันที ซึ่งก็มีการจัดงานเลี้ยงฉลอง
ซึ่งนายจตุพรเองก็จับไมค์โชว์เพลงด้วยนะคะโชว์ลูกคลอในเพลงคิดถึงพี่หน่อย
ก็มีภรรยาคอยให้กำลังใจอยู่ข้างแบบนี้แหละค่ะ